พาไปดูอีกหนึ่งคุณพ่อที่เยอะไม่แพ้กันเลยแต่ไม่ใช่ลูกนะคะ

เป็นข่าวค่ะมีข่าวได้แทบทุกวันเลยสำหรับคุณสงกรานเตชะนรงค์ในช่วงหลังมานี้นะคะ
ที่เรื่องราวของความสัมพันธ์กับอดีต

ภรรยานั่นแหละคุณแอฟทักษะออนเขายังไม่ได้เลิกรากันอย่างชัดเจนนะคะ
ก็มีข่าวออกมาเรื่อยนะคะในเรื่องของความฮอตนะคะ
นี่แหละค่ะดีกรีความฮอตที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะ
เรื่องอื่นยังไม่ชัดเจนหรอกแต่เรื่องนี้เนี่ยชัดมากเลยนะคะ
ฮอตกระแสที่สาวตามกรี๊ดเยอะขึ้นด้วย
สงกรานเตชะนรงค์ตอนนี้แหมดวงความฮอตสงสัยจะแรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่แล้วนะคะ
กระแสได้จากอินสตราแกรมส่วนตัว
ภาพนี้แหละค่ะที่เจ้าตัวใส่เครื่องแบบตำรวจคอมมันโดค่ะ
ไปร่วมงานเลี้ยงปีใหม่กับเหล่าเพื่อน
ผู้พิทักษ์สันติราชนะคะแล้วก็ผู้บังคับบัญชาด้วย
ที่หน่วยคอมมันโดโชคชัยสี่นะฮะ
งานนี้ร้อยตำรวจเอกสงกรานที่อยู่ในเครื่องแบบว่า smart เวอร์เทเวอร์ได้ใจสาวๆแล้วนะคะ
พอเจอช็อตถอดเสื้อเข้าไปจ้า
โชว์กล้ามล่ำซิกแพคแน่นเข้าไปเท่านั้นแหละค่ะ
ชาวเน็ตโดยเฉพาะสาวออกอาการหายใจไม่ทั่วท้องกันเลยทีเดียว
นานทีปีหนก็จะโชว์ออกสื่อแบบนี้

ถือว่าเหมือนเป็นพระเอกได้เลยอีกครั้งหนึ่งเลยนะคุณ

คือก่อนหน้าที่คุณสงกรานจะมาดูแลธุรกิจ
รวมไปถึงเป็นตำรวจด้วยเนี่ย
คือผ่านงานในวงการบันเทิงมาบ้าง

พอกับเล่นกับลูกสาวเลยก็ว่าได้นะคะ